เมื่อวานสาวผมส้ม

ผมยาวสลวยสวยเก๋สีส้มเลยนะ

แจ้งความออฟฟี่แม็กซิม
และนายกริติเดชบ้าจี้

เอางี้เป็นฉายาเขานะคุณผู้ชมขนเพชรบ้าจี้
เพชรบ้าจี้ นี่ใครใครนี่เหรอ เดี๋ยวผมส้มๆนะ ท่านนี้แหละฮะคุณลีน่าจัง จันยาจันจา อย่าไปลีน่าจังอื่นนะไม่งั้นเดี๋ยวถูกฟ้อง เพราะว่าคุณลีน่าจังจันจาเนี่ยเดินทางเข้าพบตำรวจปราบ จันจา
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท เพื่อดำเนินคดีกับออฟฟี่แม็กซิมอดีตพริตตี้ชื่อดัง และนายกฤติเดชสมตนนะฮะบางคนอาจจะไม่รู้เอ๊ะกฤติเดชเป็นใคร แต่ว่าถ้าฉายาของเขาคือขนเพชรบ้าจี้ ครับ

หมายถึงลีน่าจังอะไร ไม่อะไม่มีอะ จัง ไม่มีอะไม่มีอะ ลีน่าจัง ไร

เป็นคำของออฟฟี่แม็กซิมที่เรียกคุณลีน่าจังแบบนี้
คุณลีน่าจังบอกว่าคำนี้รับไม่ได้
ผมเล่าไม่มันให้คุณลีน่าจังเล่าให้ฟัง
มาแจ้งความดำเนินคดี ในข้อหามินประมาท
แล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์เพราะมีการแชร์
ไปอีกตั้ง สองพัน กว่าแชร์เกือบ สามพัน แชร์นะคะ
ซึ่ง และนายก๊อตนี่แหละค่ะ
ร่วมกันไลฟ์สดในเพจของ Offie Maxim
ซึ่งคลิปนี้มีคนดูเกือบสองล้านคน
ด่าอาจารย์ลีน่าว่าลีน่าจัง
ซึ่งทำให้อาจารย์ลีน่าเสียหายไม่มีคนมาจ้างเรา
เป็นพรีเซนเตอร์ไม่มีคนมาจ้างเราไป เล่นละคร
เพราะทุกคนเกิดความรู้สึกเชื่อว่าเราเนี่ยจริงๆ

แต่ว่าถ้าตรงนี้แจ้งไม่ได้เราก็จะไปแจ้งที่กองปราบปราม
ก็คือเอาเอาอันนี้ค่ะท่าน เอาอันนี้นะคะ
เป็นฉากของอาจารย์ลีน่าที่ตามสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม
ทุกอย่างเลยแต่เพียงแต่เขาไปเปลี่ยนเบอร์โทร
ก็เปลี่ยนชื่อช่อง นี่เครื่องสำอางนี่ของอาจารย์หมด
อันนี้เข้าข่ายผิดละเมิดลิขสิทธิ์
เออนะครับคุณลีน่าจังก็แจ้งความไว้แบบนี้
แล้วก็ทางตำรวจรับเรื่องไว้นะครับ
ก่อนเสนอผู้บังคับบัญชาพิจารณาดำเนินการในขั้นตอนต่อไป
มีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องในคดีที่ถูกคุณลีน่าจังฟ้อง
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่ผมพูดไป
ฉายาของคนคนหนึ่งที่เขาแบบบ้าจี้
แล้วเขาชอบมีคลิปบ้าจี้ออกมาเนี่ย
แล้วก็ชื่อว่าขนเพชรบ้าจี้
หรือว่าขนเพชรเจ็ดสีบ้าจี้

ชื่อกลางชื่อกลาง มีหลายชื่อเป็นฉายาอะไรบ้าง

เอ๊ะขนเพชรมาจากไหน
คือจริงเขาชื่อกริตติเดชสมตน

ทีนี้พอมันแบบเพื่อให้จำง่ายไง เออใน โอ้ย
วงการเน็ตไอดอลทำไมเหรอ? ฉันตกใจคำถามคุณอะ

คือเดี๋ยวถ้าเราไม่อธิบายเดี๋ยวคนก็จะสงสัยนะ
หาว่าผมพูดทะลึ่งเนี่ยนะฮะ